ช่วงนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของชัยชนะของทีมชาติไทย
ไปดูกันหน่อยว่าแผนการเล่นของสิงคโปร์นั้นมันเหนียวแน่นขนาดไหน

เคยเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้วในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
แล้วก็เล่นเอาญี่ปุ่นปั่นป่วนยิงพวกเขาไม่ได้แล้วก็จบที่ศูนย์ต่อ

นี่ไปนับจำนวนผู้เล่นกับจังหวะแบบนี้นะครับ
ถ้านับไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด คนน่ะ
จังหวะนี้กองหลังของสิงคโปร์ถอยร่นลงไปนะครับ
แล้วการเจาะของไทยคือต้องเร็วแล้วก็แม่นยำจริงถึงจะพอมีโอกาสครับ
เมื่อวานนี้ก็โอกาสครองบอลของเราเยอะมาก
แต่ว่าก็ติดปัญหาคือเราจ่ายบอลต่อบอลแล้วเขาไม่ไล่แต่เราก็ยังจ่ายเสียเอง

แล้วนี่เป็นอีกหนึ่งจังหวะนะครับคุณผู้ชมดูครับ
มีกันถึงเก้าถึงสิบคนในกรอบเขตโทษ

แดงเต็มหน้าประตูไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ
คือนับกันแล้วในโลกโซเชียลเมื่อวานมีการแชร์ภาพที่เราทำให้ดูนะ
ว่าเยอะจริงโดยเฉพาะภาพในกล้องถ่ายสดอาจจะไม่ได้เห็นเป็นภาพถ่ายด้วยซ้ำไป

เพราะว่ามันมีบางมุมที่เราอาจจะยังจับภาพไม่ได้นะครับ

ก็เป็นระบบที่เขาประสบความสำเร็จในการเจอกับญี่ปุ่น
แต่ว่ารูปแบบการรับอาจจะไม่ชัดเจนเหมือนการเจอทีมไทยเพราะว่า

เป็นภาพที่เขายืนยันก่อนเจอกับไทยแล้วว่าระบบการเล่นแบบนี้

ในทีมชั้นนำ สองคนเท่านั้นและสอง
บางครั้งบางคราวก็คือลงมาต่ำเป็นกองกลางตัวรับไปด้วยอีกคน
จังหวะที่สวนกลับในหลายครั้งที่เห็นในภาพก็คือ
คือเล่นได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ขอให้ได้บอลก่อนเพื่อน
อย่างน้อยเรียกฟาวหรือหยุดเกมลุกของไทย
เรามีโอกาสในการครองบอลอยู่แล้วคู่แข่งเขาไม่ได้สนใจในการมาแย่งบอลเนี่ย

เราเปิดบอลได้หลายครั้งก็จริงแต่มันเสียมาก

น่าสนใจสื่อต่างชาติเขามองว่าแผนการเล่นแบบนี้
ไทยนั้นอาจจะเจออีกกับผู้เล่น
แล้ว ก็ ทีมอื่นเขาอาจจะกลับมาเล่นแบบนี้อีก โอ้ แน่นอนครับ

ขาดไปอย่างเดียวก็คือเรื่องของดวงผมว่าอย่างนั้นนะ
ว่าเขาสวนตูมเดียวแล้วยิงเข้าเป็นเรื่องนะครับเมื่อวาน

คือการครองบอลเมื่อวานก็ไทยนะครับครองบอลสูงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสิงคโปร์ครองบอล
ดังนั้นเนี่ยรูปเกมชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเขาไม่ต้องการที่จะมาบุกเรา
เขาต้องการสวนกลับอย่างเดียวนะครับผู้หวังได้ประตู
แยกแยะนะครับว่าทีมไทยเนี่ยนะครับครองบอลเพื่อเปิดเกมลุกเนี่ยเรามีสถิติมาให้ดูด้วยนะครับ
เปิดเกมลุกเนี่ยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอลที่ครองในการบุกแล้วก็
อีกสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นการครองบอลในพื้นที่เข้าทำประตูดังนั้นเนี่ย
โอกาสมันมีการวนเวียนป้วนเปี้ยนไปถึงแดงสิงคโปร์แต่ว่ามันเจาะไม่เข้าจริง
มันเหมือนเตะบอลอัดกำแพงคุณผู้ชมเมื่อวานนี้โยนเข้าไปไม่รู้กี่ทีแต่ก็เด้งออกมาหมด
แต่ไทยเราก็ไม่ย่อท้อนะครับคือความต่อเนื่องในเกมลุกมันควรจะต้องมีมากกว่านี้
ถ้าเราจะเจาะประตูสิงคโปร์ให้ได้แล้วก็ยิงให้ได้มากกว่าหนึ่งประตูนะครับ
ไปดูการดูเรื่องของสถิติกันบ้างในเกมที่ไทยนั้นชนะสิงคโปร์หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
จ่ายบอลรวมนี่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่สำคัญแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแทคติกที่เราใช้ในการเจาะสิงคโปร์เมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนอัตราการจ่ายบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ส่วนหนึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้บอลยาวเราใช้บอลสั้น
ก็เป็นปัญหาที่อาจจะทำให้ความหลากหลายมันน้อยลงไป
แต่ว่าเป็นข้อดีที่เราได้เห็นข้อผิดพลาดหรือว่าจุดที่ต้องเพิ่มเติมในรอบนี้
เพราะว่ารอบหน้าเนี่ยอย่างที่คุณชนะบอกนะครับแฟนบอลหลายคนเชื่ออยู่แล้วว่า
พอเขาเห็นสิงคโปร์ใช้ได้เขาอาจจะลองใช้โดยการรับแบบไม่ต้องสนใจแรงสิ้น